คือฝั่งน้องเอามีดไป
พี่ชายเห็นแบบนั้นใช่ไหมคว้าค้อนมาได้

เหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรที่สพแม่ทะ
ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะมีเหตุคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ที่ตำบลบ้านกิวอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
แล้วพอไปถึงเนี่ยเจอว่านายปรเมษอายุสี่สิบสามปี
เนี่ยเสียชีวิตอยู่หน้าบันไดค่ะศีรษะเนี่ย
โดนตีด้วยค้อนโอ้โหแผลชะกันเลย ครับ
เนื้อตามตัวก็มีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดนะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือพี่ชายในพรอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
หลังจากเกิดเหตุนะตัวในพรนี่แหละ
ไปบอกกับตำรวจคุณตำรวจ ผมเป็นคนทำเอง
แล้วก็ถีบผมตกบันไดผมไม่สู้ผมก็ตายสิคุณตำรวจ
ผมเลยเอาค้อนทุบหัวน้องชายไปหลายครั้งจนน้องนิ่ง
หลังจากนั้นผมเห็นว่าน้องนิ่งแล้วก็เอาหมอนมาให้น้องหนุน
เอาผ้าห่มมาคลุมให้คือตอนนั้นน้องตายแล้วนะคะ
หลังจากนั้นตัวในพรก็มามอบตัวกับตำรวจค่ะ
นักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ก็ไปเจอกับพี่สาว
พี่สาวคือนางบันเลงค่ะเล่าให้ฟังแล้วก็พามาที่บ้านหลังนี้
พี่สาวบอกเลยนะบ้านหลังนี้นะ
นอกจากพรพี่ชายแล้วก็ปรเมฆน้องชายแล้วเนี่ย
ยังมีพี่ชายพิการอีกคนนึงที่อยู่ด้วย
เอางั้นแปลว่าบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะคะ
อยู่กันสามคนแต่เป็นพี่น้องกันสี่คนนะ ค่ะ
ลูกผู้หญิงก็แยกย้ายไปอยู่บ้านอื่นปล่อยให้ลูกผู้ชายสามคนเขาอยู่ด้วยกัน
ใช่แต่ทีนี้คือเขาบอกว่าปรเมฆเนี่ยมีนิสัยก้าวร้าว
ทำร้ายพี่บ่อยอย่างพี่ที่เป็นพี่คนโตพี่ที่เป็นผู้พิการ
โอ้โหโดนทำร้ายจนเลือดตกยางออกมาแล้วนะ
แล้วฝั่งของในพรในพรเนี่ยนะถ้าเกิดว่าไม่กินเหล้าก็ดีหรอก
แต่เล่าเข้าปากพรเมื่อไหร่นิสัยพรก็เปลี่ยนเหมือนกัน

พี่สาวบอกแบบนี้บอกว่าตอนที่เกิดเหตุ

พี่ชายที่พิการก็ออกไปส่องจิ้งหรีดใช่ไหม

เหลือแค่ใครในพรผู้ก่อเหตุ

ฉันเนี่ยไปถามถามจากฝั่งในพร
นายพรบอกว่าเอาก็น้องมาไล่เอามีดไล่แทงมาถีบตกบ้านก่อนนะ
ก็เลยต้องป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวฉันก็ตายสิ
เขาเขาทำร้ายพี่ชายถึงขนาดไหนบ้างอะ

เขาถูกน้องเขาทำร้ายบ่อยไหม?
อ๋อก็คือทะเลาะกันบ่อยมาก ทะเลาะมีทะเลาะบ่อยอยู่แต่ก็รุนแรง
คนตายถีบพี่ชาย ตกบันได พี่ชายลงเลย
ลงบันไดก็ ได้นี่ได้มีค้อนมันก็ค้อนเล่น มันจะแตงมันจะแตง
มันจนได้มันว่าน่ะ แต่ไอ้บ่าวนั่น คลอดก่อนได้คลอดก่อน ครับ
ในฐานะเราเป็นพี่ก็ทำใจไม่ถูกเหมือนกัน
คนหนึ่งก็น้องทั้งคู่
นี่นี่ตอนนี้นะตำรวจสพแม่ท้าเนี่ยสอบปากคำอยู่นะ
ตัวในพรจะได้หาสาเหตุที่แท้จริง
สรุปแล้วคือเหมือนกับจะป้องกันตัว
เลยต้องเอาค้อนทุบหัวน้องไปแบบนั้น
แล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ